ดูเผินๆก็เหมือนกับก็เป็นอุบัติเหตุทั่วๆไปที่เราเคยเล่ากันอยู่บ่อยๆก็คือรถชนกันมีคนบาดเจ็บอะไรอย่างนี้นะ แต่มันมีมากกว่านั้นอะไปดูกันก่อนนะคะคือเหตุการณ์เนี้ยเป็นรถ Fortuner ไปชนรถจักรยานยนต์นะคะคือรถ Fortuner มาเร็วรถ จักรยานยนต์เหมือนกับออกมาจากซอยรถจักรยานยนต์คือคนขี่กระเด็นเลย ครับ อืม

ก็จะมีแบบคล้ายๆที่แบบ แอลกอฮอล์ศูนย์เปอร์เซ็นต์มันก็มีใช่ไหม แต่มันก็แสดงว่ามันมีอะมันมีลักษณะแบบนี้ก็ต้องไปตรวจต่อว่า เออดื่มเบียร์มาตอนขับรถหรือเปล่า ศูนย์ เปอร์เซ็นต์อะไรอย่าง นี้ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นคนนั่งข้างคนขับแต่ประเด็นก็คือตามหลักกฎหมายเนี่ย นะคะครับ
คนขับคือห้ามดื่มอยู่แล้วแน่นอนอันนี้เรารู้ ผู้โดยสารก็ห้ามนะคะ ไม่ใช่ผู้ ใช่ค่ะไม่ใช่ผู้โดยสารฉันไม่ได้ขับฉันดื่มได้ผู้โดยสารก็ห้ามนะ ถูกต้อง เดี๋ยว นี้เขาไม่ให้แล้วนะ
โทษจำคุกหกเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาทนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้คือประเด็นที่สองนะคะประเด็นแรกอะขับเร็วประเด็นที่สองดื่มอะไรกันในรถหรือเปล่า
ประเด็นที่สามค่ะ มีคนสังเกตถึงขั้นที่ว่า เห็นเหมือนผ้าสีส้มๆ ที่แขนของคนขับตามลูกศรนะคะ อาจจะมีอะ
อืม ผ้าสีส้มๆที่แขนของคนขับนี่ ก็เลยตั้งข้อสังเกตประเด็นที่สามว่า ใช่พระไหมใช่จีวรพระไหมเพราะสีคล้ายสีของจีวรพระ นี่ค่ะ อ่าตรงนี้ ครับ อ๋อ ก็อาจจะเป็นใส่เสื้อผ้าสีนี้ก็ได้ใช่ไหมแต่มันก็ แต่สีมันก็คล้ายอะ อืม สีคล้ายค่ะ
ดังนั้นตอนนี้มีสามเรื่องนะคะสำหรับ อุบัติเหตุนี้นะคะหนึ่งคือรถ Fortuner คันนี้ขับเร็ว สองคือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรถกันหรือเปล่า ครับอืม
ครับ สามคือพระขับหรือพระนั่งอยู่ในรถหรือพระดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่านี่ค่ะอันนี้คือหลังจากที่ประสบเหตุนะคะ
ก็จะเห็นมีพระเนี่ยอยู่แถวแถวที่เกิดเหตุด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าลงมาจากรถคันที่ชนจักรยานยนต์หรือว่าบังเอิญท่านก็มีกิจนิมนต์มาแถวนี้พอดี ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจเลยค่ะตรงนี้นะคะอันนี้ต้องขยายผลต่อนะคะเพราะประเด็นสำคัญคือผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาแล้วโดนรถคันนี้ชนเธอเสียชีวิตเลยอะค่ะ